คดีใหญ่ที่วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นคดีใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เดือนพฤษภาคมปี ห้าเก้า
เกิดคดีเจ็ดโจไปรุมทำร้ายชายพิการที่ร้านขนมปังที่โชคชัยสี่

สะเทือนใจสะเทือนสังคมเพราะว่ามันมีภาพทั้งคลิปมือถือ
จากคนที่อยู่แถวเหตุการณ์ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นผู้ชายพิการคนนี้คนเดียวที่ถืออาวุธเหมือนกัน
พยายามที่จะปกป้องป้องกันตัวจากกลุ่มวัยรุ่นนี้
ท้ายที่สุดโดนกลุ่มวัยรุ่นนะครับใช้ทั้งอาวุธมีดใช้ทั้งพระเนี่ย

ฟันเข้าไปที่ศีรษะฟันเข้าไปตามร่างกายตามลำตัวตามลำคอ
โดนเส้นเลือดใหญ่ฟันที่ศีรษะไปถึงกระโหลกไปถึงสมอง
นี่แหละจุดที่เป็นแผลสำคัญและทำให้ชายพิการคนนี้เสียชีวิต
แต่เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งดราม่าในสังคมเพราะมองว่า
เจ็ดคนนี้หนึ่งในนั้นเขาไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่หนึ่งในนั้น
ในกลุ่มนี้เป็นลูกของตำรวจกลัวจะไม่ได้ถูกดำเนินคดีหรือเปล่า
ใช่นะครับแล้วเห็นผู้หญิงเมื่อสักครู่นะในคลิปนะ
ผู้หญิงก็ตะโกนว่าเอามาเลยเอามาเลยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเป็นคดีใหญ่ที่สะเทือนสังคมนะครับ
เมื่อวานนี้สารอาญาพิพากษาพิพากษานะครับ
จำคุกกลุ่มวัยรุ่นคนละ สิบสองถึงสิบเก้า ปีโดยไม่รอลงอาญา
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทางครอบครัวบอกว่า
แม้ว่าจะยังเสียใจอยู่แต่ก็พอใจกับคำตัดสินของศาลนะครับ
และจะทำพิธีเผาศพ เพราะตลอดระยะเวลาปีกว่าเนี่ย
ยังไม่ได้เผาศพ รอความเป็นธรรมนะครับ รอความเป็นธรรม
เมื่อวานนี้สารอาญาอ่านคำพิพากษาคดีที่นายพีรพลยศพงศ์อนันต์
หรือว่าเป่ากับพวกรวมเจ็ดคนเป็นจำเลยในข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยมีอาวุธแล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือว่าทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยจำเลยกับพวกได้บุกเข้าไปในบ้านพักของนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายพิการขายขนมปังร้านปังหอมในซอยโชคชัยสี่ย่านลาดพร้าว

เพราะว่ากลุ่มคนที่บุกเข้าไปอยู่ในอาการมึนเมา
แล้วก็ไปล้อเลียนชายพิการคนนี้
จนเกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
และท้ายที่สุดนะครับกลุ่มชายวัยรุ่นเนี่ย
ก็นำอาวุธเข้ามาทำร้ายร่างกายของชายพิการจนเสียชีวิต
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วนะครับพิพากษาให้จำเลยที่ สองถึงสี่
ขออภัยจำเลยที่สองจำเลยที่สี่และหก
มีความผิดฐานบุกรุกลงโทษจำคุกคนละหนึ่งปี
จำเลยที่ หนึ่ง จำเลยที่ สอง จำเลยที่ สาม และจำเลยที่ หก
มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาลงโทษจำคุกถึงคนละ สิบแปด ปี
ส่วนจำเลยที่ สี่ จำเลยที่ ห้า และจำเลยที่ เจ็ด
จำเลยที่เจ็ดนี่เป็นผู้หญิงนะ มีความผิดฐานสนับสนุนให้ฆ่าคนตาย
ลงโทษจำคุก สิบสอง ปี และให้ปรับจำเลยทุกคนคนละ หนึ่งพัน บาท
รวมจำคุกจำเลยที่ หนึ่ง และ สาม จำนวน สิบแปด ปี
จำคุกจำเลยที่ สองถึงหก จำนวน สิบเก้า ปี
และจำคุกจำเลยที่สี่และห้าจำนวนสิบสองปี
พร้อมให้จำเลยทั้งหมดชดใช้แก่โจทย์เป็นค่าปลงศพ สองแสนห้าหมื่น บาท
และก็เงินเยียวยานะครับจำนวนห้าแสนบาท
หลังจากฟังคำพิพากษาแล้วนะครับนายอนัญชัยชัยเดชทนายความ
พร้อมกับครอบครัวของนายสมเกียจ
ผู้ตายนะผู้ตายคือนายสมเกียจนะครับ
เปิดเผยว่ารู้สึกพอใจกับคำตัดสินของศาล
แต่ไม่พอใจพนักงานสอบสวนสนโชคชัยครับ
ไม่ส่งฟ้องคดีฆ่าโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

ว่าทำไมไม่ส่งค่าโดยเจตนาไตรตรองไว้ก่อนล่ะ
เพราะว่ามองเห็นว่าน่าจะมีการเตรียมการ
มีการโทรศัพท์เรียกกันน่าจะเป็นการไตรตรองไว้ก่อน
และอยากจะให้โทษถึงที่สุดก็คือการประหารชีวิต

เพราะกลุ่มนั้นเป็นลูกตำรวจหรือเปล่า
อันนี้ทางครอบครัวยังติดใจและไม่พอใจอยู่นะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็มองว่าผู้ต้องหามีพฤติการโทรศัพท์ตามพักพวกให้มาร่วม

ซึ่งข้อหานี้ถ้าเอาโทษกันจริงแล้วนะคุณ
เป็นโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต

ทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตเสียสิทธิ์ในเรื่องนี้ที่ตำรวจไม่ส่งฟ้องนะครับ
ฟังเสียงของทนายความครอบครัวผู้เสียชีวิตหน่อยครับ การที่พนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะ ไม่แจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ย มันทำให้ ทางผู้เสียหายหรือผู้ตายเนี่ยพลาดโอกาส อย่างแรงเลยครับเพราะว่าศาลไม่สามารถวินิจฉัยถึงประเด็น ที่ว่าฆ่า โดยเจตนาและมีการไตร่ตรองไว้

ศาลไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเพราะว่าถ้าโทษประหารชีวิตนี่นะฮะ
ก็คือฆ่าไต่ตองไว้ก่อนคือประหารชีวิตสถานเดียว

แต่ณวันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่แจ้งข้อหานี้
ดังที่ทางผู้เสียหายเนี่ยได้ไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆ

แต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ได้การเหลียวแล
จากทางพนักงานสอบสวนหรือหน่วยงานต่างนั้นเลย
ก็ยังไปฟ้องคดีสองแปดแปดเหมือนเดิม
แต่ณวันนี้เนี่ยผลคำพิพากษาออกมาเนี่ย
ศาลวินิจฉัยชัดเจนเลยว่าฝ่ายจำเลยนะไปเรียกพวกมา
ตามที่ปรากฏและจำเลยก็เบิกความเองนะครับ
ทุกคนก็เบิกความว่าไปเรียกผู้มาเอามาเอามาเอาอาวุธมา
ทำให้ทางจำเลยผู้เสียหายนี่พลาดโอกาส

เป็นการไตรตรองเป็นการเจตนาไว้ก่อนด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้นะครับ
แต่ว่าทางครอบครัวก็น้อมรับคำพิพากษาของศาล
แต่เตรียมจะอุทธรณคดีในประเด็นของอัตราโทษที่น้อยเกินไป
อยากให้เพิ่มโทษให้มากกว่านี้

ได้รับโทษที่ควรจะได้รับนะฮะ

รู้สึกดีใจที่ศาลยังให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว
แต่ด้านของนายเมธัศนผลประเสริฐ
หลานชายของนายสมเกียจ

บอกว่ากลุ่มจำเลยกับพวกทั้งเจ็ดคน
ได้รับโทษน้อยเกินไป
ไม่คุ้มกับชีวิตของน้าชายที่เสียไป
และความโหดเยี่ยมโหดร้ายของการก่อเหตุในครั้งนั้น สิบเก้า ปี สิบแปด ปี สิบสอง ปีแล้วแต่กลุ่มแยกเป็นแบบนี้ อายุของผู้ก่อเหตุ
อาวุธมีมากมายในการก่อเหตุครั้งนั้น
ทั้งมีดทั้งพระทั้งอิดบล็อกนะครับ
แล้วก็การทำร้าย

คือเป็นวิธีการรุมแม้ว่าจะซุดลงไปแล้ว
แต่ก็ยังรุมต่อไปจนเสียชีวิตนะคะ

อย่างนี้แหละมันโหดร้ายเกินไปเอาฟังเสียง
ของหลานชายหน่อยฮะ คือผมเนี่ยพอใจผลวินิจฉัยของศาล
แต่แต่ผมอยากจะขอเพิ่มโทษ ครับ

ไม่ได้เจอหน้าลูกหน้าเมียหน้าแม่
แต่จำเลยคนที่มายัดเยียดความตายให้คุณสมเกียจเนี่ย
กลับได้เจอหน้าลูกหน้าเมียหน้าแม่

ผมว่ามัน มันมันไม่ยุติธรรม
ผมอยากจะอุทธรณ์ขอเพิ่มโทษให้กับจำเลย
จำเลยคนที่ใช้อาวุธมีดเนี่ย
เป็นคนฟันและทำร้ายนะครับสี่คน
จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองจำเลยที่สามและจำเลยที่หกเนี่ยครับ

มาฟังคำพิพากษาด้วยก็ขอบคุณศาล
ในการให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าผู้เป็นแม่บอกว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ไม่เคยแม้แต่จะมาขอโทษ นะฮะ
ก็ต้องสู้กันไปตามคดีนะครับ
ตอนนี้ทางครอบครัวกำลังตัดสินใจหาบรือกับทางญาติอยู่ว่าจะเผาศพของนายสมเกียจเนี่ย

รอความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
กว่าสารจะมีคำพิพากษา
จำคุกจำเลยมาทั้งหมดหนึ่งปีแล้ว
แล้วก็เบิกตัวมาพิพากษาเมื่อวานนี้
ท้ายที่สุดคำพิพากษาตัดสินออกมาแล้ว
ทางญาติยังคงจะยื่นอุทธรณ์เรื่องของประเด็นโทษว่ายังเบาอยู่นะครับ
แต่ว่าทางผู้เป็นแม่บอกว่าจะเผาศพลูกแล้วล่ะ
เพราะถือว่าได้ความเป็นธรรมระดับหนึ่ง

เดี๋ยวมีอุทธรณ์และมีดีกาต่อไป
เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเหมือนกันเมื่อปีที่แล้ว
ผู้ที่มีความบกพร่องก็คือเป็นผู้พิการด้วยนะครับทั้งเรื่องของ